อาหารป่าครับคุณผู้ชมครับใครจะเชื่อ
ทำกินกับเพื่อนในวงเล่าวันนี้เป็นอาชีพไปแล้ว

ร้านครัวร่มไซแกงป่าของพี่สงกรานเกษียณสาครอายุสี่สิบสามปี
ตั้งอยู่ใต้ต้นไสขนาดใหญ่เลยนะที่บ้านป่าหมากตะบนวังกระแจอำเภอเมืองตราดครับ
บรรยากาศชิลมากชิลมากแกงป่ารสเด็ดฝีมือพี่พี่กรานเนี่ยนะ
โอ้โหเป็นพ่อครัวเองทำเองนี่นี่เผากระทะให้มันร้อน

ไม่มีกินไม่ได้ดอมนะฮะมันผิดกฎหมาย
โอ้โหจะกินช้างป่าเอาเนื้อน้ำมันหอยไป

ป่าผัดเผ็ดกวางทอดกระเทียมไก่บ้านต้มกระวานที่พูดมา
นะโอ้โหใครมาเนี่ยนะครับ
แกงป่าที่นี่เขาบอกว่าเผ็ดหอม

ซึ่งวัตถุดิบก็ซื้อมาจากท้องตลาดนั่นแหละ
ก็นะปลูกเองบ้างซื้อบ้างนะครับ
ก่อนจะมาเป็นร้านร่มไซแกงป่าเนี่ยคือตัวพี่การเองชอบกินอาหารป่า
นึกว่าปลูกเองบ้างขโมยเพื่อนบ้าง

นี่ใครอยากกินอาหารป่านะคือถ้าราดข้าวราดข้าวสี่สิบบาทเองถ้าซื้อกับข้าวแปดสิบบาท
เปิดขายทุกวันนะใครจะโทรไปสั่งก็ได้จองโต๊ะก็ได้

ไม่ใช่ฮะไฟลุกในกระทะ
เป็นกระทะเหล็กเขาเผาให้หอม

อ๋อเป็นแบบนี้ หอมกระทะเป็นแบบนี้แหละ

อืม บรรยากาศก็ดีเมนูก็น่ากิน